ใครที่อยู่ไกลบ้านเขาบอกโอ้โหชื่นใจเพราะว่าอยากจะทำบุญกระถิ่น
แบบนี้บ้างให้คุณผู้ชมโฟกัสกันก่อนนะจังหวะที่แห่เข้าวัดพุทธปิยวรารามนี่นะ
ถ้าเป็นบ้านเราคุณผู้ชมเขาจะทำอะไรรำนะกว่าจะม่วนแห่กัน
เหงื่อแตกอะไรกว่าจะได้เข้าโบสถ์นะเดินหน้าสามถอยหลังสี่
แต่นี่หนาวมั้งเนี่ยแต่หนาว แต่ที่นี่เยอรมนีค่ะอากาศมันหนาวค่ะคุณพี่ค่ะอุณหภูมิติดลบจ้า
บรรยากาศนอกวัดเนี่ยอาจจะต้องรีบเดินซอยเท้าถี่กันหน่อย
พี่ไมค์นี่นะเอามือซุกเอาไว้ใต้ต้นกระถิ่นเลยคุณผู้ชม
ดูสิ ตลอดสองข้างทางก็มีพี่น้องเอาใบกระถิ่นมาแปะเพิ่ม กระถิ่นเหลืองเลย
ตามต้นพี่ไม้ด้วยเอาเงินมาแปะเพิ่มคุณผู้ชมการทำบุญนี้นะ
ยอดจากที่เยอรมนีฟังดีมีพี่น้องร่วมสมทบจากที่ไทยด้วยนะ
รวมแล้วทั้งหมดคือ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก บาทจุดสามสิบสี่ สตางค์เออ
กระถิ่นเงินล้านของแท้คุณผู้ชมค่ะล้านสี่อะเออเนี่ยฮะไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะคะ
นอกจากพี่ไมค์พี่รมพรแล้วไปม่วนกันต่อนายกหำ

นายกขำไงอ้ายเฉลิมพลมาลคำจ้ะไปร่วมงานกระถิ่นด้วยนะคะ
แต่ว่าจะไปแบบธรรมดาเดี๋ยวชาวบ้านไม่ทับจิตทับใจ
ระดับนายกหำต้องไปให้สมคำร่ำลือจังซีเด้อพี่น้อง
ตัวเดียวครับ
เฉยๆฮะ ไปได้อยู่ อย่าไปใกล้

นายกหำบอกแล้วอยู่ซื่ออยู่เฉยอย่ามายุ่งอย่าไป

นี่แหละค่ะระดับท่านนายกจะเดินไปมันธรรมดานะฮะ
นายกหำเป็นตาฮักแท้คุณผู้ชมค่ะ
ขี่ม้าไปร่วมงานกระถิ่นเลยเอาให้มันอลังการงานสร้างไปเลย

แล้วบอกเลยว่าพี่แม่แม่ป้าเข้ามาขอถ่ายรูปกับนายกหำกันเยอะเลย
แต่เราดูแล้วก็เสียวเหลือเกินนะเสียวน้องม้าจะดีดขาหลังไปให้นะ
แต่นายกห่ำเขาก็บอกอ่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เท่ากับ

เอาเป็นว่าใช่ว่าเขาจะควบม้าไปอย่างเดียวคุณผู้ชม
งานนี้อายเฉลิมพลมาละค่ำจ้าขอโชว์รีลารำเต้ยรำม่วนเอาให้จอยกันทั้งงานไปเลย
กว่าจะเดินถึงโบสถ์อันนี้ของจริง
พ่อใหญ่ม้วนตัวไปแล้วประมาณพันกว่ารอบ

สุดล้อมหน้าล้อมหลัง ถอยถอยหลัง

วนไม่รอบโบสถ์สักทีวนรอบตัวเอง
ขอจับไมค์ร้องเพลงโชว์สักหน่อย
อย่าลืมไปว่าเป็นนายกแล้วไม่ร้องเพลง

เดินหน้าสองเก้าถอยหลังอีกสามคุณ

ถึงแล้วบอสเซ็ตแล้วเนี่ย ตอนนี้อยู่ไหนอะ

พ่อใหญ่จัดเต็มร่วมกับนางรำชุดสีสดแบบอุ้ยแสบตาซะเหลือเกินนะคะงานนี้

ได้ทั้งความม่วนจวดจ้า

อิ่มบุญแล้วก็มีความสุขกันทั่วหน้าเลยเนาะ